โอ้โห ดูเหตุการณ์นี้หน่อยอันนี้โหดจริง ค่ะนะโหดจริงนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นสิบสามคนเนี่ยที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
เขาเอาตัววัยรุ่นชายวัยยี่สิบเอ็ดปีไปคนหนึ่งนะ
เขาหาว่าไปขโมยของของเขา แต่ญาติญาติเขาบอกว่าถ้าจะขโมยของอะไร
คุณก็ไปแจ้งความตำรวจสิ นี่จับเขาไปซ้อมแล้วเอาไปทิ้งไว้บนเขา ค่ะ
ช่วงที่ซ้อมเนี่ยยังถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเอาคลิปไปโพสต์ประจานในโซเชียลอีก
ไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ เขามารับมึงแล้วนะ นี่นะเอาขึ้นรถแล้วนะ ไปไป มึงถ่ายเป็นหลักฐานได้
นี่ถ่ายเอาไว้บอกถ่ายเป็นหลักฐานขโมยของ แต่ถ้าคุณหาว่าเขาขโมยของ
คุณถ่ายเป็นหลักฐานคุณก็ต้องเอาเขาไปส่งตำรวจอ่าคือความจริงมันมีคลิปช่วงที่แบบ
โอ้โหไปทำร้ายเขาอะไรเขาไปเตะไปต่อยเขาไปซ้อมเขาเนี่ยมีตรงนั้นด้วยนะ
แล้วเห็นไหมนี่มีคนอัดคลิปไว้ด้วยนะ แล้วเอาไปโพสต์ด้วย
สุดท้ายเขาตายนะฮะ ตายแล้วเอาไปทิ้งไว้บนเขานะครับ
แถวบ้านฉางระยองเนี่ยเขาเรียกเขาภูดอน คือคลิปเนี่ย
โอ้โหมันออกมาก่อนที่คืนสามสิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคนไปเจอศพเขานะครับทุกผู้ชมครับ
คนนะฮะที่ไปรุมทำร้ายเขาคนที่เสียชีวิต
ชื่อนายกันรัฐบางแก้วชื่อเล่นชื่อเกมอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกกลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ยหาว่าเขาไปขโมยของแล้วก็ถ่ายคลิปประจานในโซเชียลนะ
ถ่ายคลิปช่วงที่เอาตัวเข้าไปขึ้นรถกระบะเอาเข้าไปซ้อมนะครับ
ก่อนที่จะเอาเกมเนี่ยไปทิ้งไว้บนเขาภูดรในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เพื่อนของเกมสองคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นก็เห็นเกมเนี่ยอาการสาหัสแล้วลักษณะถูกซ้อมจนแบบ
นี่นี่อีกคลิปหนึ่งขอดูหน่อยสิ
อ่านี่นะฮะ
ตอนที่เขาถูกสิบสามคนจับมาเนี่ยฮะแล้วทำร้ายเนี่ย
คือเพื่อนของเกมสองคนที่อยู่ในกลุ่มคนก่อเหตุด้วยนะ
บอกว่าตอนนั้นเกมถูกทำร้ายจนแบบสาหัสแล้วแบบไม่รู้สึกตัวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยขี่จักรยานยนต์เอาเกมเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลบ้านฉาง
แล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาลระยองสุดท้ายเสียชีวิต
ทีแรกเนี่ยเอาไปทิ้งไว้บนเขาภูดรก่อนนะ
แล้วมีเพื่อนสองคนเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเฮ้ย ย้อนกลับไปดูมันดีกว่า
ก่อนที่จะมาเนี่ยเห็นมันแบบมันสงบเอ้ยไม่ใช่สงบมันนิ่งไปเลย
แล้วพอเอาเกมไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ทางครอบครัวเนี่ย มารู้ข่าวของเกมเนี่ย
รู้ข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับ ว่ามีการเสียชีวิตนะฮะเนี่ย
เด็กหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเสียชีวิตจากอาการก้านสมองตาย
แล้วได้ตัดสินใจบริจาคอวัยวะทั้งหมดให้กับสภากาชาติไทย
ก่อนจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองทราย
วันนี้เราก็ไปคุยกับคุณพ่อของเกมนะครับที่เสียชีวิตนะครับ
พ่อบอกว่าเห็นคลิปที่ลูกชายถูกทำร้ายแล้วทำใจไม่ได้นะครับ
กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยโหดเยี่ยมมากทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้
ทำร้ายเสร็จแล้วพาไปทิ้งไว้กลางป่าอีก
พ่อบอกว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปเท่าที่เห็นหน้าเนี่ย
พ่อรู้จักสองคนเพราะเกมลูกชายเนี่ยเคยชวนมานั่งดื่มกินที่บ้านเป็นประจำ
หลังเกิดเหตุพ่อก็พยายามไปตามตามบ้านของเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนที่รู้จัก
ไม่เจอใครสักคนเจอแต่พวกญาติญาติญาติทุกบ้านเลยทุกหลังเลย
ต่างบอกว่าไม่เขาไม่ได้ก่อเหตุนะลูกหลานเขาไม่ได้ทำนี่ฮะ พ่อบอกว่ายอมรับว่า
ลูกชายพ่อเนี่ยเป็นคนติดเพื่อน แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ไปมั่วสุมนั่นแหละ
มีเสพยงเสพยานั่นแหละเท่าที่ทราบพวกใบกระท่อมยาไอซ์ ไม่รู้ว่ามีความขัดแย้ง
อะไรเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนแต่ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือลูกชายพ่อไปขโมยของเขาจริงเนี่ย
ถ้าจะสั่งสอนอะไรกันก็เอา หรือจะแจ้งความตำรวจก็ เชิญ จอง

ถูกต้องนี่ฮะซ้อมเขาทั้งคืนแล้วไปทิ้งไว้บนเขา
ก่อนจะมีสองคนว่าลองขี่รถไปดูมันหน่อย ไปถึงเอานิ่งเลยพาไปส่งโรงพยาบาลเขาตายแล้วครับ

ค่ะ พ่ออยากฝากไปบอกอะไรถึงทางนู้นไหม ก็ ก็ต้อง
ผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยครับ ขอให้พูดความจริงอะ
เพราะลูกผมตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว

เห็นหน้าคนในคลิปแล้วจำได้สองสามคน
บ้านที่เกิดเหตุพ่อบอกพ่อยังจำได้เลยนี่
พ่อบอกพ่อจำกระเบื้องได้กระเบื้องสี
ทิ้งเอาไว้บนเขาตรงนี้นะฮะ เก้าจุดสี่ กิโลเมตร แล้วมีเพื่อนบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยช่วงสามสิบเมษายนเนี่ย เขาได้ยินเสียงนะ ที่บ้านหลังเนี้ยได้ยินเสียงคนหลายคนเลยคือเสียงดังเหมือนกับคนทะเลาะกันเลย อืมก็น่าจะ
มาสี่ห้าคนอยู่ครับ แล้วได้ยินเสียงไหมเขาตะโกนโวยวาย เหรอเขาขู่ไหมขู่ทำร้ายไหมทำเขาเขาทะเลาะอะไรกันได้ยินไหม ได้ยินครับ ได้ยินครับ

วันนี้ตำรวจบอกว่าได้ตัวสิบสามคนแล้ว

แล้วเรายังได้เจอกับผู้ปกครองของทั้งสิบสามคนด้วย

บางคนก็เดินทางมามอบตัวด้วยตัวเองก็มี
จากคำให้การของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจบอกว่าให้การตรงกันนะฮะทั้งสิบสามคน
บอกว่ามีคนในกลุ่มสามสี่คนเนี่ยถูกผู้ตายขโมยของไป
ถามว่ามีอะไรบ้างก็มีพวกนี่
เหมือนที่ในคลิปที่เขาเอามาอืมเอามาโชว์ในคลิปอะมีพระเครื่องอ่า
มีทีวีด้วยเอาไปขายต่อ
ขโมยของแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ย
คือสิบสามคนนี้เขาอ้างว่าเขารวมตัวกันเพื่อจะไปทวงเงินจากเกม
แล้วก็มีการรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น

ทางภูมิกับการสพบ้านฉางบอกว่า

แต่ตอนในบ้านหลังที่ว่ามารวมตัวกันทวงถามมาทำร้ายเนี่ย

ทางผู้ตายบอกเดี๋ยวเดินกลับเอง

ก็เลยทิ้งเอาไว้ที่จุดตรงเขาภูดร
ที่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุที่ทำร้ายเนี่ย

คือไปถึงบอกจะไปโรงพักหรือจะเดินกลับเอง

จนกระทั่งมีเพื่อนรุ่นน้องในกลุ่มอายุสิบหก
เป็นห่วงก็เลยขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับไปดู
ไปถึงเห็นนิ่งแล้วก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล

เยาวชนชายวัยสิบหกปีอายุน้อยสุดในกลุ่ม

แม่เขาบอกว่า ลูกชายเขาเนี่ย
กับกลุ่มเพื่อนในรถกระบะนั่นแหละ

สงสารเกมที่เห็นถูกทำร้ายแล้วถูกทิ้งเอาไว้
ชวนเพื่อนอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
แล้วพาส่งโรงพยาบาล เขาพูดให้ฟังว่าแล้วเขาคิดได้ เขาเลย ขับรถไปไปดูแล้วก็รับ พาคนเจ็บมาโรงพยาบาล ใช่ ใช่นึกนึกคงรู้สึกผิดคงอะไรเขาแหละ เขาก็ไปสามคน เขาก็ใช่เขาก็อุ้มมาโรงพยาบาลเขาบอกเขาเป็นคนอุ้ม
เตียงเองถามไหมทำไมต้องทำแบบนั้นถามตอนนั้นก็อารมณ์เด็กอะ

เราก็รู้สึกผิดไหมลูกรู้สึกผิด
เป็นแม่แม่ก็เสียใจเราก็พูดอย่างนี้

ใครจะไปไม่ไปแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่
ทุกคนถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ซึ่งก็ได้ตรวจสารเสพติดนะฮะ

เดี๋ยวก็จะดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ